ตำรวจสามารถไปรวบโจรขาเป๋
ตามหอพักหลายแห่งในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็มีกล้อง วงจรปิด สามารถจับภาพพฤติกรรมของเขาได้ไง เอา ปี
ก็เลยรู้ว่าอ๋อโจรมีลักษณะขาเป๋
เราไปดูภาพกันหน่อยนะคะสำหรับพฤติการของโจรรายนี้ค่ะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนี่ล่ะ
บันทึกภาพของโจรรายนี้เนี่ยนะคะสวมเสื้อแขนยาวสีขาวกางเกงขาสั้นสีดำ
แล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยเพื่อปิดบังใบหน้าก็เดินลักษณะขาแบบกระเพกกระเพกนิดนึงอย่างเงี้ยนะคะ
เข้าไปที่หอพักแห่งหนึ่งในตะบนศรีมูลอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
แล้วเข้าไปขโมยของภายในห้องพักค่ะก่อนที่จะหลบหนีไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงประมาณเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมานี้เองนะคะ
จากการสืบสวนติดตามเส้นทางที่ผู้ก่อเหตุน่าจะหลบหนีไปก็สามารถพบภาพที่เห็นใบหน้าได้ชัดเจนเลยล่ะค่ะ
อีกทั้งยังพบว่าเป็นผู้ต้องหาที่เคยก่อเหตุลักทรัพย์ในเขตเมืองเชียงใหม่
ชื่อก็คือนายพาราดอนจอมเป็งอายุยี่สิบสามปี
ชาวบ้านที่ตำบลข่วงเปาอำเภอจอมทองนะคะ โดยตำรวจสามารถไปจับตัวได้บริเวณลานจอดรถวัดพระศรีจอมทอง
ตัวผู้ต้องหาพอโดนจับก็รับสารภาพค่ะแล้วก็มีของกลางเป็นกระเป๋าเงินสีดำหนึ่งใบ
บัตรวีซ่าที่ขโมยมาสองใบเครื่องแต่งกายที่ใส่ขณะก่อเหตุจำนวนสองชุด
ตำรวจก็ได้คุมตัวมาดำเนินคดีความผิดฐานลักทรัพย์ในเคหสถานในเวลากลางคืน หรือรับของโจรด้วยนะคะ
บริเวณหน้าสวนเขลังนครเขตเทศบาลนครลำปางอำเภอเมือง
ก็พบว่ามีคนร้ายเป็นชายวัยรุ่นรูปร่างสูงใหญ่ใส่เสื้อกันหนาวนี่
จากนั้นใช้อาวุธมีดพยายามจะชิงทรัพย์ค่ะ
แต่ปรากฏว่าตัวเองก็ตกใจเพราะว่าเห็นลูกค้าเป็นผู้ชายหลายคนเข้ามาในร้าน
นี่ตอนนี้แหละค่ะมีกลุ่มผู้ชายเข้ามาไง
ทีนี้กำลังก่อเหตุปล้นอยู่ก็กลัว

แล้วก็ขี่จักรยานยนต์ออกไปโดยที่ยังไม่ได้ทรัพย์สิน
พนักงานก็ยังตกใจกันอยู่ยังงงว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะนะคะ
ล่าสุดตำรวจจับกุมนายอนุรักษ์หรือมอสเตชะอายุ ยี่สิบสาม ปีแล้ว
คนนี้นะคะแล้วก็พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ในคดีพยายามก่อเหตุชิงทรัพย์ที่ร้านสะดวกซื้อ
และจากการสอบสวนผู้ก่อเหตุก็อ้างบอกว่ามีผู้หญิงขี่จักรยานยนต์มาส่ง
แต่ว่าไม่มีส่วนรู้เห็นเพราะว่าผู้ก่อเหตุบอกว่าจะเข้าไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อ
ส่วนที่ตัดสินใจลงมือก่อเหตุเนี่ยเป็นเพราะความเมา
ต้องการจะนำเงินไปซื้อสุรามาดื่มนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวผู้ต้องหาส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ อีกเหตุหนึ่งที่จังหวัดกระบี่ค่ะ
ตำรวจสพลำทัพจับกลุ่มตัวนายสารวุฒิอำคาริสอายุยี่สิบหกปี
และนางสาวราตรีชนบทอายุ สามสิบสอง ปี เป็นสองสามีภรรยาค่ะ
ได้ของกลางมาหลายรายการเลยนะคะทั้งสร้อยคอทองคำแหวนทองคำ
กล้องถ่ายรูปดิจิทัลแล้วก็จักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าเวฟสีเขียว
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนดูสิคะนี่เยอะนะ
รวมมูลค่าก็ประมาณกว่า สองแสน บาทได้ค่ะพฤติกรรมของผู้ต้องหาจะออกไปตระเวนลักทรัพย์
ตามบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่อำเภอลำทับช่วงระหว่างวันที่ สิบถึงสิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมา
และก็มาเช่าโรงแรมในพื้นที่เพื่อพักอาศัยอยู่หลายวัน จากนั้นค่ะ
ขี่จักรยานยนต์ตะเวนไปตามบ้านเรือนถ้าพบว่าบ้านหลังไหนดูแล้วมีฐานะ
ก็จะอาศัยช่วงไม่มีคนงัดเข้าไปขโมยทรัพย์สิน
จะขโมยหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารสดในตู้เย็น
รวมไปถึงทรัพย์สินมีค่าเอาหมดทุกอย่างค่ะ
ผู้ต้องหาก็สารภาพนะคะว่าทำมาแล้วหลายครั้ง
นำเงินไปใช้จ่ายและซื้อยาเสพติดมาเสพตำรวจจึงดำเนินคดีทั้งคู่ในข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ค่ะ